ไปต่อเนื่องกันเลยค่ะกับพี่เชษเชิญยิ้ม
คุณผู้ชมเห็นหน้าแล้วจะร้องอ๋อ
พี่เชษเชิญยิ้มคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ

โดยเฉพาะงานพิธีกรรมมูเตลูต่าง

เออ อ๋อ เห็นไหมเห็นหน้าปุ๊บอ๋ออย่างที่คุณขวัญบอก
เออตรงคิวมากเชอรี่ของคุณ
โดยเจ้าตัวบอกว่านะคะเดิมทีนะนะพี่เนี่ยก็เป็นคนชอบเรื่องของธรรมะอยู่แล้ว
รวมถึงเรื่องของสายมูเตลูต่างด้วย
คือใครชวนไปร่วมพิธีไหนเนี่ยอย่างไรพี่ไปหมด
นี่ล่าสุดนะพี่ก็ไปทำพิธีมาครอบเสียนพ่อแก่อาบน้ำมนต์
แล้วก็ลงหน้าทองแหมครบสูตรกันไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยอันนี้หน้าทองของจริงทองเนี่ยเต็มทั้งหน้าไปเลย
เหล่าอาจารย์ที่เจ้าตัวนับถือค่ะเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลในชีวิตมาแบบจัดเต็มเลย
พร้อมกับบอกอีกด้วยนะคะตั้งแต่เข้าสู่วงการสายมูมา
ชีวิตของพี่เนี่ยก็มีแต่เรื่องราวดีเข้ามานะ
มันยังไม่มีเรื่องร้ายมีแต่เรื่องราวดี
โอ้โหอันนี้อาบน้ำมนต์มีสบู่ไหมมีแชมพูไหม
ให้มันในคราวเดียวกันไปเลยเออนะคะ
แต่อีกหนึ่งเรื่องที่พี่เชษเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังแล้ว
ก็คือว่ามันมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์
มันเป็นความเป็นความตายของคุณลูกชายสุดที่รัก
ยังไง ที่เล่นอยู่บนโซฟาอยู่ดีๆก็ดูมีความสุขดี
แต่อยู่ก็ตกลงมาแล้วก็สลบไปสามวัน
คุณผู้ชมซึ่งคุณหมอตรวจก็ไม่พบความผิดปกติอะไร
รับเลยค่ะว่าตอนนั้นน่ะเครียดมากแล้วก็กังวลมากเลย
จนมีคนแนะนำว่าให้ไปไหว้ขอพรเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านซะหน่อยไหมล่ะ

คุณผู้ชมคะเชื่อไหมอยู่เนี่ยลูกก็ฟื้นขึ้นมาเลย
สลบไปตั้งสามวันนะ จ้ะ

วันตรุษจีนลูกผมนะลูกชายเล็กบอกอยากกินเป็ดตัวใหญ่อย่างนี้

แล้วเขาเป็นไข้เขาหล่นโซฟาสลบไปสามวันอะ
ไปฟื้นโรงพยาบาลนอนอีกสามวันแล้วผมก็เลยบ่นว่า
ต่อไปเนี่ยตรุษจีนลูกจะไหว้เป็ดไหว้ไก่

แล้วมีอยู่ปีหนึ่งผมไหว้ตรงกับตุดจีนตรงกับวันพระ

ผมไหว้ผมก็นึกให้ไหว้เราได้อะไรเนี่ยเออเราได้อะไรวะในหมดเงินอะ
พอไหว้เสร็จเชื่อไหมผมก็ออกไปมีแม่บุญธรรมไปไหว้วันตรุษจีน พอไปถึงไปไหว้แม่ให้ตังค์มาคนละสามหมื่นแม่บอกพรุ่งนี้แม่มีงาน
ที่นี่นะไปงานวัดอีกได้มาอีกสามหมื่นสองวันหกหมื่นเนี่ยผมผมก็เชื่อเรื่องพวกนี้ เออนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล จริงๆนะคุณผู้ ชมค่ะ เราก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านบ้างดีกว่า ค่ะใช่
เผื่อจะเห็งแต่ของแบบนี้มันเริ่มจากที่ตัวเราก่อน
เริ่มที่บ้านก่อนตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เลยก็แล้วกัน
ต้องมีความเชื่อความศรัทธาแหละของแบบนี้ลูกเป็นอย่างนี้
เราก็ต้องทำทุกทางแหละถ้าเป็นเราอะนะ
แต่พอทำแล้วชีวิตกลับมาดีขึ้นเราก็ดีใจด้วยจริงนะ